ดีฮะ มีความสุขมากเลยในการทำงานละครเรื่องนี้ครับเพราะว่าทุกคนมาก็มีแต่ความสุขนะครับ ค่ะ
ด้วยเอ่อคู่จิ้นคู่ใหม่ ครับผม เอ่อล่ องลองลองดูก็ฝากเอ่อท่านผู้ชมวิเคราะห์ดูว่ามันจะสมบูรณ์หรือเปล่าระหว่างน้องมินกับน้องมิก นี

ครับ Teaser แฟนๆเริ่มได้เห็นกันแล้วนะกับความน่ารักของคู่เรา ครับผมได้เห็น teaser ไปแล้วนะครับ

ไม่รอผมยิง เล่นเล่น มิน

พุ่มกับเก่งมากนะครับ ค่ะ ขอบคุณครับ

ฝากด้วยครับฝากไปไหนครับ
โอ้ย เอา

เรื่องนี้ comedy ชอบค่ะ
มากองก็สบายๆ

เพราะมิกเขาก็จะแบบชอบทำอะไรแบบแป
ลกๆอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยเออ เออความ comedy ของของคู่เรานี่คือเป็นยังไงบ้างคะเคมีทางด้านนี้ดูแล้วป่วนดีไหมคะ ป่วน

ก็ คือมินว่าด้วย

มันก็สนุกมากๆอยู่แล้ว

นอกจอเหมือนจะยิ่งกว่าในจอเนาะ ก็ สนุก น่า จะสนิทสนิท
กันเร็วสนิทกันเร็ว่ คู่นี้เขาสนิทกัน เร็ว ใชใช่ค่ะ ค่ะก็เหมือนกับว่ามันละคร
มันสบายๆสนุกอยู่แล้วค่ะ อืมอะคู่หนึ่งอะกับใจบัวค่ะ เอ่อคู่เราจะเป็นยังไงบ้างคู่นั้นเขาขับแบบฮากันเนาะ อ่าครับ ก็คู่นี้ก็จะแนวหวานๆหน่อยๆโรแมนติกนิดๆครับ
เพราะว่าเป็นแนวแบบแอบชอบกันอะไรอย่างนี้ครับผมก็จะเป็นเส้น

แล้วก็จะมีคอยช่วยเหลือพี่มินกับมิกซะส่วนใหญ่ ค่ะอะใจบัวล่ะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับความน่ารักของคู่เรา ค่ะ โอ้ยของเราจะเป็นน่ารักกุ๊กกิ๊กใสๆเนาะต่างจากคู่แรกนิดนึงค่ะ ครับ ยากไหม
ยากไหมทำใสๆกุ๊กกิ๊กยากไหม ยากค่ะเล่นกับพี่อั๋นนี่ยากมากเลย ก็คือ

น่ารักนะคะเด็กค่อนข้าง

ทำงานตั้งใจ อันนี้เรื่องจริงค่ะ

หมายถึงว่าเวลาจะเข้าฉากนะคะ

ได้ข่าวมาว่าจะออกอากาศในวัน
ขอให้เรื่องนี้เป็นตัวแทนของความรัก

อยากให้ดูเพื่อผ่อนคลายแล้วก็